อีกหนึ่งความคืบหน้าคุณเขมมาสอนเรื่องของเจ้าดำ
นี่หลายคนติดตามเยอะมากนะคะเพราะอย่างที่บอกแรกแรกเนี่ย
หลายคนก็มองว่าไม่ใช่เรื่องของคนไม่ต้องเข้าไปยุ่งหรือเปล่า
แต่ว่าพอเริ่มที่จะมีเจ้าของมีคนออกมาเริ่มร้องเรียนว่า
ก็มีชีวิตมีจิตใจเหมือนกันและโดนกระทำขนาดนี้
มันต้องหาตัวคนทำมาลงให้ได้
ล่าสุดปรากฏว่าตำรวจนครบานสมเด็จเจ้าพระยาบอกเลยนะคะว่า
ตอนนี้ระบุตัวผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าน่าจะเป็นคนที่
กระทำชำราวเจ้าดำได้แล้วค่ะ
หลังจากที่นางสาวนุสราเขมกานนท์ผู้อุปการะเจ้าดำ
และนางชัญญาผาสุพงศ์หัวหน้าฝ่ายรับเรื่องร้องทุกข์ของสมาคมสงเคราะห์สัตว์ในพระราชูปถัมภ์
นำตัวเจ้าดำสุนัขเพศเมียที่ถูกคนร้ายกระทำชำราว
เมื่อวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ไปพบสัตวแพทย์เพื่อตรวจอาการ
พร้อมกับนำใบตรวจจากแพทย์ไปมอบให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจสมเด็จเจ้าพระยาเป็นหลักฐาน
สัตวแพทย์ระบุชัดเจนนะคะบอกว่า
จากการตรวจร่างกายสุนัขเพศเมียที่ชื่อดำอายุสามปี
ซึ่งผ่านการผ่าตัดทำหมันมาแล้วเมื่อสองปีที่แล้ว
พบว่าอวัยวเพศมีหนองไหลออกมาจากปากช่องคลอด
ซึ่งน่าจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดหนองบริเวณปากช่องคลอด
ซึ่งสุนัขที่ผ่านการทำหมันมาจะไม่มีปีกมดลูกไม่มีมดลูกและรังไข่แล้ว
เพราะฉะนั้นสาเหตุเกิดได้จากการบอบช้ำและการกระทบกระแทกบ่อยครั้งค่ะ
พันตำรวจเอกหญิงปวีนาเอกฉัตรผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยา
บอกกับทีมข่าวเลยนะคะว่าคดีตอนนี้คืบหน้าไปมาก
เพราะว่าได้รับเอกสารใบรับรองแพทย์แล้ว
ได้สอบปากคำนางสาวนุสราเพิ่มเติมแล้ว
และในทางสอบสวนตอนนี้รู้ตัวชายผู้ต้องสงสัยแล้วนะคะ
ตอนนี้จะมีการนำตัวมาให้นางสาวนุสราและพยานที่พบเห็นมายืนยันตัวตน
แล้วก็รูปภัณฑ์ของคนร้ายภายในวันนี้ช่วงประมาณเที่ยงค่ะ
ก็จะมาที่สถานีตำรวจนครบานสมเด็จเจ้าพระยานะคะ
ช่วงนี้มีข่าวคราวเรื่องของสัตว์ถูกทารุณกรรมถูกทำร้ายเยอะนะหลายกรณีนะคะ
มีเรื่องของเจ้าดำแล้วก็มีเรื่องของสุนัขถูกวางยาเบื่อด้วย